พูดแล้วก็ฟ้าผ่าฟ้าร้องมาเลย คุณไปสาบานอะไรที่ไหนไว้เปล่า
ผมไม่เคยทำอย่างนั้นเลยไม่เคยไปสาบอนแบบนั้น
ไม่ได้หรอกไปสาบานนะกลัว กลัวตายฟรีอะดิ ทำไมอะ
ถ้างั้นอยู่เฉยเอาไว้นะแต่คุณผู้ชมถ้าอยู่ที่บ้านอย่าเฉยยกมือถือขึ้นมา
หรือว่าพิมพ์แอดไทยรัฐก็ได้ส่งมาคุยกันตลอดทั้งรายการเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะครับ
เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สืบความคดีแตงโมตำรวจบอกโรเบิร์ตห่วงเส้นผมไม่ยอมให้ตรวจ ดี เอ็น เอ
เชียร์งงบอกแบบนี้ก็ได้เหรอ
วิ่งล่ากันระทึกเมื่อหนุ่มหลอนวิ่งให้รถชนแถมบอกดอกไม้ทัดหูเมื่อไหร่หายตัวได้เมื่อนั้น
ถ้าขับรถแล้วจะออกจากซอยแล้วไม่ระวังอาจจะเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับติดตามข่าวสารกันต่อเรื่องของเรื่องมีบางเรื่องที่จะเล่าให้ฟังที่ดูแล้วเนี่ยตกอกตกใจเป็นอย่างมาก
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้วิ่งตัดถนนไปมา
คือเรื่องของเรื่องมีผู้ชายคนหนึ่งเหมือนกับว่าเมาไงแต่ยังไงรู้ไหมวิ่งตัดถนนถนนใหญ่ด้วย
แล้วเขาบอกว่าไม่มีใครเห็นเขาหรอกเขามีวิธีทำให้หายตัวได้ครับ
เฮ้ย จับจับจับจับ
โอ้โห วิ่งวุ่นกันทั้งคืน โอ้โฮ

เพราะนายคนนี้คนเดียวเลยครับเอาดูดูดูดูพฤติกรรมเขาเสื้อก็ไม่ใส่มีแต่หมวกกับกางเกงนะ

ตำรวจทำไงได้แต่ยืนดูสถานการณ์ไปก่อน
เพราะรถที่เขาวิ่งผ่านไปผ่านมาตรงนี้คือเส้นบายพาสนะโอ้โหรถเขาวิ่งเร็วนะ

อยู่แถวใบพัดเลี่ยงเมืองชนบุรีหมู่หนึ่งตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ลักษณะชายคนนี้พยายามวิ่งให้รถชนนั่นแหละ

ตำรวจสภเมืองชนบุรีก็ได้รับแจ้งนะครับก็เลยต้องนำกำลังมาเพื่อระงับเหตุ
แต่โอ้โห กว่าจะจับได้ตามภาพ

ก็ใช่สิคะคุณชนะค่ะคือไปสอบถามนะคะชายคนนี้
ชื่อว่านายยุทธ์สิริวังวิเศษอายุสามสิบเจ็ดปี

เนี่ยค่ะตำรวจก็พยายามแบบพูดคุยกับเขาเนี่ยนะคะ
ก็จับใจความได้ว่าเขามีอาชีพทำอ้อยอยู่ที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรี
แล้วยังบอกว่าเอาดอกไม้ทัดหูแล้วจะสามารถล่องหนหายตัวได้
สังเกตดิดอกไม้ทัดหู คือตำรวจก็เจรจาอยู่พักใหญ่นะเอา
เอางี้ไปคุยกันที่สพดีกว่า
ไปเถอะไปไอ้คนนี้ก็นั่งบอกโอ้ไม่ไปแล้วครับผมโอเคแล้วผมนิ่งแล้วผมจะไม่ทำอะไรแล้ว

ไม่เชื่อหรอกก็ต้องไปสอบถามหน่อยไปตรวจยาเสพติดหน่อยมีไหม
เอางี้ละกันไม่ยอมไปดีงั้นบินไปเลย
นี่นี่เอาดูนะดูนะจับอย่างนี้นะจับอย่างเดียวไม่พอนะเดี๋ยวเขาจะอุ้มไปนะ

ใช่เพราะว่าพาไปแล้วดื้อไงก็ต้องพาบินไปเลยถามว่าบินยังไง

โหคุณผู้ชมคุณชิสาได้ดูแล้วจะอึ้งเพราะเนี่ยเนี่ยบินไปอย่างนี้

ต้องหิ้วกันไปอย่างนี้เลย อารมณ์ไม่เหมือนซุปเปอร์แมนหรอกเหมือนหมูหันอะเวลาหามไปอะ
ดูดิดูดิ เนี่ยบินไปอย่างเงี้ยโอ้โหคุณ

โอ้โหคือไม่ต้องร่องหนก็ได้บินเอาก็ได้

หิ้วแขนหิ้วขาหิ้วเป็นนกแบบนี้ไปเลย
ก็นี่แหละก็ไปตรวจดูซิว่าในร่างกายมีสารเสพติดหรือเปล่า

โดยให้ญาติรับรองเรื่องการรักษาต่อไปด้วย
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยนะคะ
ครับ จากเรื่องของคนที่อาจจะมีอาการหลอน
มาดูเรื่องราวของสภาพอากาศที่มันแปรปรวนกันหน่อย
เนี่ยช่วงนี้ค่ะเกิดพายุฤดูร้อน
บริเวณประเทศไทยตอนบนคือภาคเหนือภาคอีสานนะคะ
แต่อย่างที่กรุงเทพมหานครและปฐุมธานีใกล้นี้
ก็มีพายุลมแรงเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ

เนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะคือมันเอ็นมันมันเอียงมา
แล้วมันก็ไปเจอกับพวกสายไฟค่ะ
เลยเกิดการช็อตขึ้นมามีประกายไฟแลบแบบเนี้ย
เฮ้ยนี่เพราะแรงลมเหรอเนี่ย
แรงมากคุณชนะแรงมาก
ซึ่งเกิดเหตุขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมานะคะ
บนถนนเสามาฟ้าครามตะบนคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี

เห็นแบบนี้แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกโอ้ยเดือดร้อนสิ

แล้วแถวนั้นเนี่ยมีแต่หมู่บ้านจัดสรรมีคนอยู่กันเยอะแยะเลยคุณชนะ
โอ้โหแล้วไฟดับกลางดึกอะคุณผู้ชม

กลางดึกเวลาไฟดับปั๊บเนี่ยเหงื่อแตกเลยครับ

เพราะบางคนเขาแบบว่าชินกับการเปิดแอร์นอน

เอางี้ครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับเขาก็มาซ่อมแซม
แล้วก็ลื้อถอน เสา แล้วก็สายไฟที่มันชำรุด เสียหายออกไปแล้วนะครับ การ ปิดการ จราจร ถาวร
เดี๋ยวยังไงซะก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติเหมือน เดิม นี่
ฉันดูข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา
เขายังออกประกาศเตือนพายุฤดูร้อนนะคะ
คือวันนี้ก็ยังคงต้องมีหลายจังหวัดหลายพื้นที่
เช่นภาคเหนือมีแม่ห้องศรเชียงใหม่ตากกำแพงเพชร

รวมถึงกาญจนบุรีอุทัยธานีภาคตะวันออกก็เจอ
ภาคใต้ก็เจอเอาเป็นว่าระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้ากันให้ดีแล้วกัน
ครับมาเรื่องนี้กันบ้างนะครับช่วยดูกันหน่อยดีกว่า
มันคือรถหรือว่างูกันแน่ทำไมมันถึงใส่ไปใส่มาแบบนี้ครับ
โอ้ดูดูงงมากเลยครับ
คือคนที่เขาขับตามหลังเขาก็ไม่กล้าแซง

ดูจากลักษณะเขานะเขามาจากซ้ายสุดเลยนะ

แล้วสักพักยังไงไปเหมือนกับว่าสายไปสายมาอยู่ตรงนั้น
ก็คือเรื่องของเรื่องเขาขับแซงขึ้นมานะครับ
พอถึงจุดที่เป็นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์
รถเนี่ยก็เริ่มเซอะนี่ดูนะดูนะ
เริ่มจะเซไปเซมาคือเอางี้มันเริ่มมีจุดสังเกต

นี่พอมาถึงตรงนี้ดูดิ
อีกแล้ว คือแถวบ้านเรียกขับแบบ

เออมันก็เป็นคำอธิบายอาการของ
มันแกว่งไปแกว่งมาแล้วมีแบบเบรกอากระชั้นชิด

เออมันออกจะออกซ้ายจะออกขวา
หรือถ้าเกิดว่ารถเกิดอาการชำรุดเสียหาย
เกิดบางสิ่งบางอย่างมันผิดปกติ

ก็เป็นไปได้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
ควรจะต้องออกซ้ายสุดแล้วก็เปิดไฟกระพริบรอเลย
ขอทางบอกเลยว่าเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วก็จอดดีกว่า
เพราะอย่างนี้เนี่ยมาเลนข้างในนี่คือเร็วสุดด้วยนะ
คนอื่นเขาตามมาเขาขับตามไม่ถูกอะสิคะ
แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

แต่เห็นอย่างนี้ก็ต้องเตือนกันหน่อยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนในรถเขามีเหตุอะไรหรือเปล่านะคะ

ที่เขาบอกขับรถเนี่ยต้องตรวจสอบทั้งสมรรถนะตัวเรา
รถยนต์แล้วก็ถนนหนทางก็ต้องพร้อม
ขับดีอย่าขับแบบสมกึกสมกัก

ใช่เรื่องนี้ก็เหมือนกันอยู่บนท้องถนน

เพราะไฟรถคันนี้มันแรงยิ่งกว่าไฟคอนเสิร์ตอีกค่ะ
ปรับสูงไม่เจียไม่เจีย
โอ้โหดูดิไฟขนาดอยู่คนละฝั่งนะ
แบบ อือหือ
นี่ไฟหน้ารถหรือไฟคอนเสิร์ตนี่ไฟหน้ารถหรือไฟคอนเสิร์ต

โอ้โหแล้วแบบไฟแบบเจิดจรัสจัดจ้ามาก
มันมันเหมือนกับเป็นไฟที่ไม่ใช่ไฟสูงอย่างเดียวแล้วอะ
นี่มันเป็นไฟสูงสูง
สูงไม่รู้จะสูงไปไหนนะคุณผู้ชม
เห็นอยู่ฝั่งนี้คือไกลมากเห็นไหมมันเป็นแยกใหญ่
จอดอยู่ไกลแต่ไฟมันแยงตาซะเหลือเกิน
แต่ยังดีที่คนในรถคันที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยยังอารมณ์ดี

พวกคุณนี่มันไฟคอนเสิร์ตหรือเปล่า
นี่ถึงขั้นว่าต้องหยิบเอาแว่นกันแดดมาใส่ขับตอนกลางคืนซะละมั้ง
มันมันไม่ได้นะคุณชนะว่าไหม มันทำแบบนั้นไม่ได้ไง

อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถคันหน้าเนี่ยเขาไปดัดแปลงอะไรมาหรือเปล่า

เรื่องของการดัดแปลงให้ไฟหน้ารถเนี่ยมันส่องสว่างมากจนเกินไป
หรือส่องสว่างในสีที่มันผิดกฎหมายกฎจราจร
สีเขียวสีแดงสีน้ำเงินหรือแม้แต่สีขาวจ้าแบบนี้

อาจจะต้องเสียค่าปรับเนี่ยประมาณสัก สองพันถึงห้าหมื่น บาท
โอ้โหโทษปรับเยอะมาก
ถูกต้องเอามาฝากเตือนเอามาบอกกัน

นำมาแชร์กันให้ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
เวลาขับรถตอนกลางคืนก็ต้องระมัดระวังนะครับ
หากว่าออกจากซอยแล้วไม่ระวัง
โอ้โหโอกาสเกิดอุบัติเหตุก็จะเป็นแบบนี้ครับ

เอางี้แล้วกันนะครับยังไม่บอกว่าใครผิดใครถูก

รถเก๋งคันหนึ่งก็จะออกจากซอยเห็นไหม
แล้วออกมาเยอะแล้วด้วย เขาก็ชะลออยู่นะ
อีกฝั่งหนึ่งก็มาด้วยความเร็วเหมือนกัน
ไม่แน่ใจว่าเบรกไม่ทันหรือว่าอะไร
ชนข้างท้ายเข้าไป

แต่รถสองคันก็ได้รับความเสียหายแหละคุณผู้ชม
เหตุการณ์ครั้งนี้ชาวเน็ตหลายคนก็คาดการณ์กันเอาไว้
ว่าเก๋งคันที่ชนเนี่ยน่าจะไม่ทันสังเกตเห็น

แต่ว่าคนที่รู้ที่สุดก็คือคนที่ขับนั่นแหละนะคะ
ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวก็ให้คุณตำรวจเขาช่วยเคลียร์แล้วกัน

เวลาเราขับรถให้ดูซ้ายดูขวาให้ดี
โดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนแบบนี้มันสังเกตยาก

บางทีเราก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไปนะคะ
แต่สำคัญคือต้องใส่หมวกกันน็อกถูกไหม

อย่างกรณีนี้หมวกกันน็อกไม่ใส่
แถมยังนั่งเล่นกันจนเงิบไปเลยค่ะ
วายวายอุทานยังไงรู้ไหม วายแหก โอ้ดูดิ แหก ว่า

หยอกล้อตามภาษาสาว
คงจะขับซิ่งขับคุยอะไรกันมา

แต่ยังไงอะคึกขนองเหรอ
หรือคุยกันหยอกล้อไม่ทันระวัง
สุดท้ายเพื่อนที่ซ้อนมาหงายล้มไปเลยอะค่ะ
โอ้โหแล้วผมจะบอกให้ว่าอันตรายมากนะครับ มากนะคะ
มีสิทธิ์ถึงขั้นพิการได้นะ
หรือไม่ก็เสียชีวิตถ้าหัวน็อกพื้นหรือมีรถตามมานะคะ

หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่แล้วขับขี่แบบโดยประมาทอะ

ค่ะอย่าหาว่าเราเอามาซ้ำเติมนะ

บางทีเด็กวัยรุ่นเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันเล่นกันหยอกกัน
ไม่ทันคิดว่ามันคือความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
นะชีวิตยังมี ค่าอย่าเอาไปเสี่ยงอย่างนี้เลยนะครับ ค่ะ

ได้อะไรอะ ได้สิ่งนี้มาแทนครับ

น่ากลัวมากเอาคุณชิสาฟังให้ดี
เขาไปเลยนะครับลงพื้นที่ไปพร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบที่บริเวณไร่มันสัมปะหลังข้างถนนในหมู่บ้านซับป่าภูใหม่
ตำบลป่าอ้อยอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ชาวบ้านเนี่ยยืนมุงดูเลยเพราะอะไรอะ
ไปเจอกับชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ ที่ถูกวางกระจัดกระจายหลายชิ้นเลย
ตำรวจนี่เขาต้องล้อมกรอบเลยนะเอาเชือกมากั้นเอาไว้
แล้วค่อยเก็บชิ้นส่วนมีส่วนไหนบ้าง
มีทั้งช่วงแขนช่วงขากระโหลกฟันกราม
เอาไปตรวจสอบก่อนนะครับคุณชิสาครับ โอ้โหค่ะ
แล้วทีนี้ต้องบอกว่าคนที่มาเห็นเนี่ยนะคะคือ
เยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
ดูไปดูมาสำรวจพื้นที่ซ้ายขวา
แล้วเหลือไปเห็นชิ้นส่วนฟันกรามตกอยู่ในร่องน้ำอะ
แปลกแล้วก็เลยมองดูรอบก็ไปเจอชิ้นส่วนอวัยวะอีกหลายชิ้นนะ
ก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาดูนี่แหละค่ะ
เอาล่ะเบื้องต้นนะครับตำรวจคาดว่าเป็นโครงกระดูกของผู้หญิง
เนื่องจากพบผ้าถุงอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย
และน่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบปีนู่นน่ะ
หลังจากนี้ต้องดูประวัติการแจ้งความคนหายนะว่ามีใครเข้าออกหรือว่าเข้าข่ายหรือไม่
แต่อย่างนี้เห็นบอกไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกนะว่าถ้าเอาเฉพาะคนในหมู่บ้าน
ก็ไม่ได้มีการแจ้งว่ามีคนหายอะไรแต่ประการใด
ก็แสดงว่า เขาสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นคนจากนอกหมู่บ้านหรือเปล่า
เพราะในหมู่บ้านไม่มีใครมาแจ้งความเดือดร้อนว่าใครหายใครตายใช่ไหม

ต้องสืบกันยาวแหละเพราะดูแล้วจากหลักฐานที่เจอเนี่ย
น่าจะเสียชีวิตมานานก็ต้องไปดูแหละว่าเป็นเหตุอะไรมาจากไหนนะคะ
คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องตามกันทุกวีทุกวัน
กรณีคุณนิดานี่แหละนะคะคุณแตงโมมีหลายประเด็นผุดขึ้นมาให้เราได้สืบสอบกันตลอด
วันนี้จะหยิบยกเรื่องของประเด็นการขอตรวจเส้นผมของคุณโรเบิร์ตกันหน่อย
นะคะปรากฏว่าเรื่องนี้คุณโรเบิร์ตบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้ตรวจ
คุณเชียร์ค่ะคุณเชียร์ซึ่งเป็นเพื่อนคุณแตงโมงงสิ
ได้ด้วยเหรอแบบนี้ก็เลยอยากจะให้เคลียร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกตำรวจพร้อมกับ
พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ในฐานะโคศกแถลงคดีคุณแตงโมก็มาร่วมกันแถลงความคืบหน้าทางคดี
แล้วก็ตอบประเด็นข้อสักถามของสังคมเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะ
ซึ่งตอนหนึ่งในการแถลงข่าวเนี่ยตำรวจท่านพูดถึงประเด็นที่บอกว่า
นายโรเบิร์ตได้ไปพบตำรวจแล้วเป็นตัวปลอมหรือเปล่า
เพราะว่ามีลักษณะแตกต่างจากภาพถ่ายของเจ้าตัวก่อนหน้านี้
คือเขาบอกว่ามีแฝดไง ก็นั่นไงใช่ตัวจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้เนี่ยคุณตำรวจก็ได้บอกไว้ด้วย
แต่นายโรเบิร์ตหวงเขาบอกว่าตัวเขาน่ะศีรษะล้าน
และเพิ่งไปทอผมมาทำให้มันมีความแตกต่างไง
จึงเป็นที่มาของเอารูปมาเปรียบเทียบแทนทั้งนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการพิมพ์ลายนิ้วมือเอาไว้ทั้งหมดแล้ว
แล้วก็มีการทดสอบลายนิ้วมือด้วยตำรวจบอกยืนยันเลยว่าเป็นโรเบิร์ตตัวจริง
รวมถึงการชี้ตัวของพยานที่ยืนยันตรงกันว่าเป็นนายโรเบิร์ตตัวจริง
แต่สรุปแล้วเส้นผมจะเอามาหรือเปล่าเอางี้ให้คุณตำรวจเขาบอกดีกว่าครับ ผมเคยสอบถามเขาเรื่องนี้แต่ไม่ได้อยู่ในสำนวนเขาบอกว่าเขาไป
เปิดรูปเก่าให้ดูหัวล้าน ผมจะขอเก็บ ดี เอ็น เอ เส้นผม เขาห่วงมากให้เหตุผลแล้วก็เลยเอารูปมาดูกัน พอคุณตำรวจบอกแบบนี้ โอ้โห ค่ะ
ดาราสาวอย่างคุณเชียร์ที่คำพรเธอก็ตั้งคำถามตัวใหญ่เลย
นี่แล้วก็โพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับ
เธอบอกว่าเป็นข้อความที่โพสต์ลอยนะ
มีข้อความประมาณว่าถ้าเขาหวงผมก็ไม่ต้องตรวจ
จบแค่นี้เหรอสงสัยอีกแล้วนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีโอกาสได้สอบถามคุณเชียร์ถึงเรื่องนี้นะครับ
เมื่อเช้าคุณเชียร์เพิ่งมาไทยรัฐทีวี ค่ะ
เธอก็บอกว่าหลังจากฟังคำแถลงของตำรวจเมื่อวาน
มันเกิดคำถามขึ้นมามากมาย

ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบทำหรอกเหรอ

ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเรานะ

ได้เหรอเราอยู่ในสถานะ
ที่มีสิทธิ์ไม่ให้ก็ได้เหรอ
คือคุณเชียร์ตอบคำถามนักข่าวพี่แจ๊

ยังบอกอีกนะว่าทุกวันนี้คำตอบที่ได้ฟังจากตำ
ก็คือมีข้อสงสัยอีกบ้างคุณชนะคือส่วนตัวเธอบอกว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ควรจะทำให้รวดเร็วเนี่ย
กลับไม่รวดเร็วสิ่งที่ควรพึงกระทำกลับเพิ่งทำแบบนี้
ก็เลยหวังแต่ว่ากระบวนการยุติธรรมจะเป็นความยุติธรรมให้กับประชาชนจริง
คือคุณเชียร์ก็ได้แต่หวังเท่านี้นะคะแถมยังถามถึงความเชื่อมั่นในกระบวนการสืบสวนสอบสวนในคดีนี้นี่ด้วย
คุณเชียร์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ขาดความมั่นใจมันทำให้เราขาดความเชื่อมั่นไปแล้ว
ได้แต่หวังว่าท้ายที่สุดนะ จะทำให้ความเชื่อมั่นนี้กลับมาแล้วก็ขอให้บทสรุปนั้นเป็นไปอย่างสมเหตุสมผล
คืออย่างการตรวจเส้นผมมันก็เป็นในสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องพึงกระทำหรือเปล่า
อันนี้เราก็ประชาชนนะเราก็แค่แบบอยากรู้ว่าในเรื่องการตรวจแผลหรืออะไรเนี่ยก็เห็นเป็นแค่การตรวจเบื้องต้น
พอมาเรื่องนี้อีกคือเราก็ไม่ได้ทราบหรอกค่ะว่าตรวจหรือยังไม่ตรวจแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วอ้าวยังไม่ตรวจในส่วนของเส้นผม
แต่ว่าเหตุผลที่ให้เพราะว่าบอกว่าห่วงเพราะเส้นผมมีการทอเราก็อ้าวอย่างนี้คือยังไงอะ
สมมุติสมมุติถ้าถ้าเป็นเราเราไปต่อผมมาแล้วก็ห่วงไม่ให้ตรวจก็ได้เหรอแล้วแล้วอยู่ในสถานะที่มีสิทธิ์ที่จะไม่ไม่ให้ได้ใช่ไหมหรือยังไงมันก็เป็นคำถามนะคะ
ตอนนี้กระบวนการมันดูเหมือนแบบสิ่งที่ควรจะรวดเร็วกลับกลายเป็นไม่รวดเร็วสิ่งที่ พึงควรกระทำกลับกลายเป็นพึ่งกระทำ
เชียร์ว่ามันก็เลยคงเป็นคำถามที่ไม่ใช่แค่เชียร์ละค่ะคือทุกคนก็ก็คงยังสงสัยที่ผ่านมามันทำให้เราขาดความเชื่อมั่นแล้วล่ะ
แต่แต่ได้แต่หวังว่าท้ายที่สุดแล้วจะทำให้ความเชื่อมั่นนี้กลับมานะคะคือคือได้แต่หวังตรงนี้จริงๆ
ประเด็นนี้ผ่านไปแต่มันยังมีอีกหลายประเด็นไง เยอะเลย
กรณีที่คุณแม่ของคุณแตงโมได้เขียนจดหมายถึงทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
ขอให้อย่ายุ่งเกี่ยวกับคดีของลูกสาวแล้วก็ล่าสุดพี่ชายของคุณแตงโมก็ขอถอนตัวไปแล้ว
คุณเชียร์เรื่องนี้ประเด็นนี้คุณเชียร์ว่าไงดี
คุณเชียร์ก็ตอบคำถามของเรานะบอกว่ายังไงซะในฐานะเพื่อน
ก็จะสู้อย่างเต็มที่สู้เท่าที่จะสู้ได้ทำเต็มที่เพื่อคุณแตงโม
แต่ท้ายสุดแล้วครอบครัวจะตัดสินใจอย่างไรหรืออยากให้เรื่องเป็นไปแบบไหน
ตัวคุณเชียร์เองนะเขาก็บอกว่าก็ได้แต่ส่งความหวังดีและเป็นกำลังใจ
คงไม่สามารถก้าวไก่อะไรได้มากกว่านี้ อ่าคุณเชียร์กับคุณแตงโมเธอก็เป็นสาว
อยู่ที่เข้ามาวงการตั้งแต่เด็กด้วยกันทำงานกันมาสนิทกันมาเนี่ยนะก็เลยต้องมาเรียกร้อง
แสดงความคิดเห็นเยอะหน่อยแต่ว่าก็คือมีข้อมูลเรื่องของการตรวจพิสูจน์สารเสพ
ติดในเส้นผมตามหลักแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือสามารถตรวจได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบหกชนิด
แล้วก็สามารถวิเคราะห์ยาที่มีปริมาณน้อยในระดับนาโนกรัมน้อยมากอะ
คือแม้ว่าจะเสพมาปริมาณน้อยเท่าไหร่ก็สามารถตรวจได้นะ ใช่ ตรวจได้จากเส้นผมเนี่ยนะ
แล้วคืนรวมไปถึงว่าถ้าไม่สระผมมาหลายสิบครั้งก็ไม่สามารถเอ่อ ต่อให้สระผมมา
สระผมคือทำความสะอาดสักกี่ครั้งก็แล้วแต่ ไม่สามารถขจัดสารเสพติดออกจากเส้นผมได้ ก็ยังสามารถ
คือยังสามารถตรวจได้ เส้นผมเนี่ยคือเป็นหลักฐานชิ้นดีที่สามารถตรวจอะไรได้เยอะมาก
เห็นเขาบอกสามารถตรวจย้อนหลังได้ถึงเก้าสิบวัน
ใช่หรือว่าถ้าเกิดมีการเสพยาหรือว่ามีสารเสพติดเสพมาแล้วสามเดือนก็ตรวจพบอีกต่างหาก
แตกต่างจากการตรวจปัสสาวะหรือว่าเลือดที่ต้องตรวจภายในสองวัน
ได้ข้อมูลมาแบบนี้งั้นก็หมายความว่าเส้นผมเนี่ยมันอาจจะเป็นหลักฐานสำคัญก็ได้นะ
ก็นี่ไงก็ถึงหากันอยู่แต่เส้นผมเนี่ยที่ถูกต้องที่ดีต้องดึงจากโคนผมเลยนะ
แล้วก็ตรวจจากไอ้ตัวรากผมแบบนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตามกันอีกยาว
เรื่องนี้ยังมีอะไรให้เราต้องพิสูจน์และหาคำตอบกันอีกเยอะนะคะ
คุณผู้ชมครับยุคนี้สมัยนี้เห็นบอกว่าโอ้โหราคาทองนี่มันแพงน่าดู
บางคนเอาไปขายแล้วด้วยเพราะว่าเก็บมานาน

แต่อย่างนี้ครับมันเหมือนเป็นช่องทางของมิจฉาชีพครับ
มันมีมิจฉาชีพอยู่คนหนึ่งเอาทองไปขายได้เงินไปเยอะ
แต่ว่าทองที่เอาไปขายนั่นน่ะมันทองแบบว่าทองปลอม

นี่คือเจ้าของร้านทองในตลาดบางใหญ่ซิตี้อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเอาสร้อยคอทองคำปลอมนี่แหละ ที่ผ่านการตรวจสอบจากการเผาไฟจนเห็นเป็นเขม่าวควันสีดำเนี่ยมาโชว์ให้กับทีมข่าวดูหลัง จากที่ตัวเขาเองนะเพิ่งรับทองเส้นนี้มา รับมาเนี่ยในราคาที่ตี อืม ค่ะ
กันเอาไว้ห้าหมื่นบาท เจ้าของร้านเล่าว่าช่วงบ่ายของวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยฮะ มีผู้ชายอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนำสร้อยทอสร้อยคอทองคำเนี่ยโอ้โหมันหนักประมาณสักสองบาท เออ
เขาว่างั้นนะ มาสอบถามกับเจ้าของร้านนี่นี่นี่
เอาเส้นนี้มาขายขายได้สักเท่าไหร่
ตัวเขาเจ้าของร้านก็คิดราคา ตีราคาให้หน่อย
สองบาทใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม ห้าหมื่นห้าบาท
ขอไปห้าหมื่นห้าพันบาท ลูกค้าคนนั้นเขาก็โอเค
แต่ว่าทำทีเหมือนมีพิรุษเดินคิดไปคิดมาคล้ายแบบว่ากำลังคิดว่าจะขายหรือไม่ขาย
กดเครื่องคิดเลขบวกลบคูณหารคำนวณดู อะไรแบบนั้น
สุดท้ายครับอ้าวก็โอเคยอมตกลงขาย
แต่อย่างนี้ครับด้วยความที่แบบเจ้าของร้านเขาใจดีอะเนาะ
เห็นช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ลำบากจะซื้อจะขายกันก็ลำบาก
ก็เลยพยายามอำนวยความสะดวกให้กับตัวคนร้ายคนนี้
เหมือนว่าซื้อง่ายขายคล่องไม่ได้เช็คต่อหน้าต่อตากัน
เขาก็เหมือนกับว่าเห็นว่าเป็นลูกค้าก็ไม่อยากทำให้ลูกค้าอึดอัดใจ
ก็เลยแบบว่าเอางี้ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วค่อยมาเช็คทีหลัง
เออเท่านั้นแหละสรุปโอ้ยมันเป็นทองปลอม
คือจริงแล้วมันเป็นทองที่หนักไปแค่สลึงเดียว

นั้นปลอมหมดเลยแล้วคุณดูเนี่ยค่ะทางเจ้าของร้านเขาลองเอาไปเผาดู
มันเป็นลักษณะแบบเนี้ยรู้เลยว่าปลอมแล้วคือช่วงนี้เนี่ย
ฉันเข้าไปเช็คในราคาทองคำบอกวันนี้ขึ้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วนะ
ขายออกนะสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
รับซื้อ สามหมื่นสามร้อยเก้าสิบห้าบาทแปดสิบสตางค์
ฉะนั้นช่วงนี้ราคาทองขึ้นเยอะก็อยากจะให้ระมัดระวังนะคะ
ร้านทองเขาก็เตือนร้านทองด้วยกันเองว่าระมัดระวังให้เยอะ
ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเออนะคะ คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับจะพาไปดูความน่ารักของครอบครัวนี้
ไปกินข้าวนอกบ้านถึงเวลาจ่ายตังค์
คุณพ่อบ้าน ใจใจใจใจเลย เดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายเอง ดูสิเขาจ่ายยังไงครับ จ้า เตรียมพร้อมเลย นี่
แม่เรียกเก็บตังค์ด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าจ่ายเอง ป้า

เออเดี๋ยวไปจ่ายเอง ร้อยห้าสิบ
สุดยอดไปเลย โอ้โห

แบบนี้เขาต้องเรียกว่า

แม้เนี่ยหยิบจากกระเป๋าเราไป

ของเราครึ่งนะเดี๋ยวของพ่อครึ่ง

หารครึ่งแกเหรอ เอ้ย ใช้คนปิ้ ดปาก ลูก อ่า โอ ย

แม่โถเอ้ยแม่
โอ้โหทำแบบนี้ แม่งงเลยสิ

ไม่มีทางเปิดกระเป๋าโชว์แบบนี้หรอก
ดิฉันแบบเวลาถึงเวลาเข้าห้องน้ำ ลุกไปเลย จริงดิ โอ้คุณก็เก่งเหมือนกันนะ ถึงเวลาเข้าห้องคือประมาณว่าถึงเวลาเช็คบิลคุณเข้าห้องน้ำเลยเออขอตัวไปเข้าห้อง
คุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของ
รายการนะครับทุกข้อความมันดีต่อใจจริงรายการ
ต่อไปติดตามกันด้วยกับข่าวเย็นไทยรัฐ เดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยภาพน่ารักน่ารักของหนูน้อยคนนี้ที่มีอะไร
ก็แบ่งกันกินค่ะ หมดเวลาต้องลาไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ